นะครับคุณผู้ชมชาวบ้านไม่สบายใจไปเที่ยวน้ำตกแล้วไปเจอภาพแบบนี้

อ้าวตอนแรกดูก็เหมือนว่าจะพาไปเที่ยว
แต่ว่าที่น่าตกใจคือในที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นน้ำตกเนี่ยนะฮะอยู่ในพื้นที่กระบี่
คือชาวบ้านเนี่ยตกใจมากนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมาปักหลักกลางเต็นต์ริมน้ำตกได้ยังไง
คุณเป็นพระนะและใช่พระจริงหรือเปล่า
จุดนี้เขาเรียกว่าสารานั่งพักริมลำห้วยในน้ำตกร้อน
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่คลองท่อมกระบี่ครับ
คือช่วงเช้ามีคนเขาไปเดินออกกำลังกาย
แล้วก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมมาปักกรดแล้วก็มีผูกเปรย์ไว้ตรงนี้ล่ะ
ใช่พระจริงหรือเปล่าขออนุญาตหรือยัง
ไปตรวจสอบครับทางด้านของนายกอบตคลองท่อมเหนือ
ได้ข้อมูลบอกว่าบุคคลในคลิปนี้ที่ห่มเหลืองเนี่ยนะฮะ
หัวโล้นเนี่ยเป็นพระจริงครับ
เป็นพระจริงนะฮะอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะ
สังกัดวัดบางยี่ขันในกรุงเทพ
แต่ก็ไม่รู้ว่าไปโผล่อยู่ที่กระบี่ได้ยังไง

แล้วก่อนจะมาปักกรดริมน้ำตกร้อนเนี่ย
ก่อนหน้า นี้ โอ้โหชอบริมน้ำหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย อ้าว
ชาวบ้านไม่สบายใจเขากลัวไง
ว่าเกิดอันตรายขึ้นมาเกิดน้ำป่าหลากแล้วท่านเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดพอคุยเรียบร้อยเนี่ยพระในคลิปดังกล่าวท่านยอมเก็บข้าวของละ
นิมนต์มาตรงนี้ท่านยอมแล้วนะฮะ
เก็บข้าวเก็บของเก็บกรดย้ายออกจากจุดนั้น
แล้วไปไหนกลับวัดที่กรุงเทพไหม
ไม่ครับมาตั้งกรดที่อาคารบริการนักท่องเที่ยวห้องประชุมเก่า
ย้ายจากจุดริมน้ำตกขอมาพักที่บริเวณจุดบริการนักท่องเที่ยวแทนนะฮะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมท่านถึงยังไม่กลับวัดที่กรุงเทพ อะ อืม